ข่าวใส่ไข่ สด

ใหม่แม่ใหม่ใหม่ ใหม่ ใหม่

โอ้โหมันเป็นรายการที่เรานั่งดูทุกวัน
ก่อนจะเข้าไทยรัฐนิวโชว์เราก็เปิดทีวีดู
ที่ห้องสตูของเราของไทยรัฐนิวโชว์อยู่คนละห้องกัน
ก็ดูทุกวันฟังคุณมดดำฟังพี่หนุ่มฟังพี่เช้าฟังน้องรถเมย์

เขาก็บอกว่าคุณหมายถึงว่าให้คุณมาลองคลายเครียด
เพราะว่าปันเอาจริงคือวันดีคืนดีก็คุณจะอยู่กับความเครียดกับวันละเกือบสามชั่วโมง
ข่าวเครียด ทั้งนั้น โอ้ยมากกว่าฮะทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มสี่สิบสี่

มันจะไปคาแรคเตอร์เราก็เลยบอกว่าโอเคล่ะ
ไหนเราอยู่ช่องเดียวกันมาละลายพฤติกรรมกันหน่อยไหม ครับผมเดี๋ยวเจอพี่หนุ่ม
เราก็จะค่อยสลับเวรกันมานักข่าวมาละลายพฤติกรรมกันหน่อยไหม

ครับผมคุณผู้ชมไม่ต้องเดานะครับพี่หนุ่มไม่ได้ไปไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ

ไทยรัฐนิวโชว์วันหลังถ้าคุณขาดอะเดี๋ยวมะนำไปช่วยอ่าน โอ้โหยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย
สอนนะ อะไรนะบางวันเราอาจจะไปอยู่ไทยรัฐนิวโชว์กัน ถ้าสมมติไปอยู่ไทยรัฐนิวโชว์ห้าสี่สามสอง ก็ยังไงวะเอาเรื่องอะไร มาดมันต้องได้ ไม่ก็คือวันนี้อยากให้คุณเห็นเพราะว่าเราเห็นนะฮะอยากจะเห็นการทำงานของคนข่าวไทยรัฐนิวโชว์จริง
ครับ เคยเห็นเขาอ่านสคริปต์
ไหม ประหนึ่งหนังสือเล่มขนาดเนี้ย สคริปต์ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็วางวางแล้วคุณกลับมาที่ข่าวใส่ของมีอยู่แค่นี้ฮะ อ่าไม่เคย อ่าถูก
แต่ส่วนมากมันก็จะเป็นในข่าวสารที่ตามกันมาทั้งวันอยู่แล้วไง
ใช่ไหม แต่อย่างคุณนี่โอ้โหข่าวนี่สคริปต์ปึกขนาดนี้ อยากให้คุณมา relax ใช่ นะครับผมเห็น พี่อุ๋ยนี่เธอตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ย พี่อุ๋ยเราเจอรู้จักกันมาเป็นสิบ จริงดิ
เธอจะมาตื่นเต้นทำไม ทีแรกว่าจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะนั่งนั่งอยู่รออยู่เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมดดำมาเดี๋ยว ตอนแรกว่าจะยังไงรู้ไหม
จะไม่ให้ใครเข้ามาให้พี่นั่งอยู่คนเดียวด้วย เนี่ย

นี่เมื่อกี้แองจี้เดินมาหาก่อนเข้ารายการ

ใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา